สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาในวันไหว้บะจ่างค่ะ
วันนี้นะคะชาวไทยเชื้อสายจีนเชื่อว่าเป็นการไหว้เทพเจ้ามังกร
เพื่อรับโชครับความร่ำรวยต่างและต้องไหว้กลางแจ้งแบบนี้ค่ะ
ดิฉันมีความกังวลเหมือนกันนะว่าถ้าวางของไหว้กลางแจ้งแบบนี้
เราจะต้องเก็บเมื่อไหร่เพราะช่วงนี้มันฤดูฝนค่ะ
แต่โดยทั่วไปแล้วประเทศไทยนะช่วงเวลานี้นะคะเป็นฝนสลับแดด
คือฝนลดน้อยลงคือเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วก็จะลากยาวไปจนถึงช่วงกลางสัปดาห์หน้าได้เลย
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนณช่วงเวลานี้ค่ะ
เป็นปัจจัยเดิมนะเขายังคงอยู่กับเราค่ะ
เพราะเขาเป็นลมมรสุมประจำถิ่นค่ะพัดพาเอาฝนขึ้นไปแบบเนี้ย
จากมหาสมุทรจากทะเลขึ้นไปแบบนี้
ส่วนทางตอนบนของประเทศฝนที่เกิดขึ้นได้ นี่ค่ะ
ตัว แอล หย่อมฝนยังคงอยู่กับเรานะคะแต่กำลังไม่ค่อยแรง
ก็เลยทำให้ฝนตกร้อยละสามสิบของพื้นที่เท่านั้นเอง
แล้วพอมีแดดเข้ามาอากาศร้อนค่ะส่วนช่วงเวลาไหนที่ฝนตกลงมา
เช้าไม่มีค่ะฟ้าโปร่งโล่งสบายฟ้าฝนจะเริ่มมาช่วงเย็นๆค่ะ
จะเห็นว่าฝนเนี่ยว้ายกรุงเทพปริมณฑลรวมถึงภาคกลางค่ะ
เกิดฝนได้ในช่วงเย็นอุ้ยเช้ารถติดขนาดนั้นแล้ว
ถ้าฝนลงมารถจะติดขนาดไหนคะคุณผู้ชมวางแผนให้ดีแล้วกันนะคะ
ส่วนคลื่นค่ะ อันดามันไม่พักไม่ผ่อนกันเลยนะคะ
สูงมากสองเมตรขึ้นไปและจุดที่มีฝนในช่วงนี้เนี่ย
ที่เป็นสีม่วงอาจจะสูงมากกว่าสามเมตรได้เลย
ต่างจากอ่าวไทยมากค่ะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ไปเที่ยวได้
ช่วงเวลานี้ดิฉันทะเลไปไม่ได้ไปได้เฉพาะป่าเขาลำเนาไพร
แล้วไปเก็บของป่าค่ะปกติที่ฉันเป็นคนอีสาน
ไปเก็บของป่าไปเก็บเห็ดเนี่ยสิเข่าป่า
แต่ว่าทีนี้พาไปที่พยาวค่ะพยาวเขาก็มีเหตุเพราะเขามีป่าค่ะ
เห็ดป่าหน่อไม้สด เขาไปขายกันที่ตลาดต้นศักดิ์ค่ะ
ในจังหวัดพยาวขายถูกด้วยเห็ดไข่เห็ดตะโมง
เกลื่อนตลาดไปหมดเลยจานละยี่สิบบาท
ชาวบ้านที่เอาเห็ดไปขายบอกมือเป็นระวิงเลยใส่ถุงแทบไม่ทันเลยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูการเก็บมันของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา
ปกติการเก็บมันจะต้องเดินเข้าไปเก็บแต่ที่จุดนี้บอกไม่ไหว
น้ำเต็มพื้นที่ต้องพายเรือเข้าไปเก็บมันค่ะ
ฝ่าน้ำท่วมเข้าไปดำน้ำมุดลงไปถอนหัวมันสำปะหลังขึ้นมา
เห็นใจมากเลยนะคะและน้ำท่วมแบบนี้เมื่อไหร่จะไป
คุณผู้ชมคะต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะมันสำปะหลังอยู่ในน้ำนาน
มันจะเน่าเสียหายทั้งแปลงค่ะ